วันนี้ก็ขอหยิบยกเอาเรื่องใกล้ตัวที่คุณน้ำแข็งได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่
เรื่องของการศึกษาลูกหลานเราครับ
เรื่องการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด
แล้วโรงเรียนก็เปิดเทอมไม่ได้มานานแล้วนะครับ
สุดท้ายก็สอนกันทางออนไลน์ ซึ่งมันก็เกิดปัญหาสารพัดสารพันตามมาหรอกครับ
ทั้งผลกระทบต่อพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องจัดเวลามาควบคุมกำกับการเรียนออนไลน์ของลูกที่ยังเล็กอยู่
แล้วมันกระทบต่อหน้าที่การงานที่ทำอยู่ด้วย
แล้วส่งผลพวงให้กระทบต่อรายได้ของครอบครัวตามมาด้วย
เพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะเอาเรื่องการศึกษาของลูกเป็นเรื่องใหญ่
มีผลกระทบที่เป็นรูปธรรมก็คือ มีข่าวมาจากอธิบดีกรมสุขภาพจิต
อธิบดีกรมสุขภาพจิตห่วงเด็ก เครียดและหมดไฟในการเรียน
เกิดสภาวะติดเกมติดโทรศัพท์หนักขึ้น
ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุขคือ แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์
ท่านบอกว่าการระบาดของโควิดส่งผลกระทบอย่างมาก
ต่อสุขภาพจิตของเด็กทุกช่วงวัย โดยผลการสำรวจของเมนทัล
เช็คอินวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้ากันยาที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ตอบแบบประเมิน สองพัน กับสี่สิบห้าราย พบว่าเด็กมีความเครียดสูงถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสองเก้า
มีภาวะหมดไฟในการเรียนร้อยละ สิบหกจุดหกเจ็ด คือไม่อยากเรียนละ
หมดไฟที่จะเรียน พอประเมินแล้วเนี่ย
สูงกว่าผู้ใหญ่ประมาณสามเท่า บางรายมีการเรียนรู้ถดถอย
ปัญหาด้านอารมณ์จิตใจส่วนใหญ่เกิดจากการที่ไม่ได้ไปเรียนไปเรียนหรือมีสังคมปกติตามวัย
เพราะว่าภาวะแล้วก็พบภาวะติดเกม ติดโทรศัพท์มือถือมากขึ้น
ใครมี ไอแพด ก็จะติด ไอแพด แล้วท่านอธิบดีก็ยังพูดถึงว่า
เรื่องการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ย
โดยเด็กควรจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจว่าจะเลือกรับวัคซีนหรือไม่
ถ้าหากเด็กมีความกังวลหรือกลัวการฉีดก็ควรจะเปิดโอกาสให้เด็กสามารถรอและเลือกวัคซีนเมื่อพร้อม
ที่สำคัญคือเราต้องไม่ไม่นำประเด็นวัคซีนมาเป็นการตีตราหรือล้อเลียนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ตัดสินใจไม่ฉีดวัคซีนหรือเลือกวัคซีนชนิดต่างกัน
ทั้งนี้ถ้าเด็กมีปัญหาผู้ใหญ่มีปัญหา ขอรับการปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต
ผมคิดว่าประเด็นที่ สำรวจว่าเด็กมีความเครียดสูงถึงร้อยละยี่สิบเก้าจุดสองเก้า อันนี้สำคัญนะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะละเลย
เราปล่อยให้เด็กเครียดตั้งแต่เด็กเนี่ย
แล้วมันจะเป็นยังไงโตขึ้นมา
เครียดเพราะว่าไอ้การเรียนออนไลน์เนี่ยมันเรียนคนเดียวอยู่บ้านมันน่าเบื่อ
แล้วพอไม่ตั้งใจเรียนไม่ทำการบ้านตามที่ครูสั่งมาทางออนไลน์
พ่อแม่ก็คาดคัน ต้องเรียนต้องทำต้องเรียนต้องทำ
เด็กก็เครียด เกิดภาวะต่อต้านไม่อยากเรียนไม่อยากทำการบ้านอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วผลก็
ตามมาอย่างที่อธิบดีท่านบอกก็คือ เด็กไปเรียนรู้เรื่องการใช้โทรศัพท์
เรียนรู้เรื่องในไอแพดก็รู้ว่าในไอแพดมันมีเกมสารพัดสารพันธุ์
ปัญหาที่ตามมาคือเด็กติดเกม ติดไอแพดติดโทรศัพท์
พ่อแม่ก็ยิ่งพลอยเครียดเข้าไปด้วย
มีเหตุผลและควรที่ทุกฝ่ายจะมองเห็นและให้ความสำคัญว่า
นี่เป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะมองข้าม แล้วอย่าให้เกิดภาวะแบบนี้นานเกินไป
ทีนี้เมื่อหยิบเรื่อง มาขีดเส้นใต้วันนี้แล้วก็ควรจะเอาประเด็นการปฏิรูปการศึกษา มาขีดเส้นใต้เสียพร้อมกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าวันนี้ผมไปเห็นหัวข่าวนี้แล้วก็บอกโอ้ นักวิชาการซัดเจ็ดปีรัฐบาลสอบตกปฏิรูปการศึกษา
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง กระทรวงศึกษายังเป็นที่รวมศูนย์อำนาจอยู่เหมือนเดิมฮะ
นักวิชาการที่ว่านี้ก็คืออาจารย์สมพงษ์จิตระดับ อดีตอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬา
ก็น่าจะเป็นอาจารย์คุณน้ำแข็งด้วยนี่แหละ
จารย์บอกว่านักบอกว่าเกือบแปดปีแล้วที่รัฐบาลประกาศว่าจะปฏิรูปการศึกษา
ซึ่งการปฏิรูปการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญ
แต่ว่าสุดท้ายจะเห็นว่าเจ็ดปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้ดำเนินการปฏิรูปการศึกษา
ไปบ้างแล้วเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องที่ยังไม่ดำเนินการอยู่มาก
คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ
ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในการปฏิรูปการศึกษามีประมาณ สามสิบ
ฉะนั้นขณะนี้จะเห็นว่าการศึกษาและประสบปัญหาประสบปัญหาย่ำแย่ลง
เช่นมีเรื่องของหนี้สินครู
ขณะนี้เห็นว่าการหนี้สินครูมีเรื่องของการถดถอยทางการศึกษา
ปัญหาโครงสร้างกระทรวงศึกษา
ทำให้เห็นว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาการศึกษาไม่มีอะไรดีขึ้น
โครงสร้างได้ได้ลดไม่ได้ลดขนาดลงอย่างที่พูดไว้
ไม่ได้มีการกระจายอำนาจให้กับสถานศึกษา
เป้าหมายของการปฏิรูป

กระทรวงศึกษายังเป็นที่รวมศูนย์อำนาจอยู่เหมือนเดิม
ความเห็นของอาจารย์สมพงศ์
ตรงกับความเห็นของคนอีกมากมายที่ติดตามเรื่อง
การปฏิรูปการศึกษามาตลอดเวลา

อาจารย์สมพงศ์จิตระดับบอกว่า
งบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงศึกษา นำไปใช้จ่ายในระบบราชการ
ในระบบเงินเดือนค่าตอบแทนเงินวิทยาฐานะ
เพื่อให้ค่าราชการเจริญเติบโตขึ้นเท่านั้น
ทำให้เห็นว่าการเมืองกำลังนำการศึกษา
การปรับเปลี่ยนต่างเพื่อหาเสียงของรัฐบาลเท่านั้น
แต่ว่าเด็กที่เป็นกลุ่มที่กระทรวงจะต้องดูแล
กลับได้รับงบประมาณเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
นี่คำถามคือเมื่อมีการชำแหละเปิดโปงเรื่องความไม่คืบหน้า
ในการปฏิรูปการศึกษาออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย

เราจะปล่อยประละเลยปล่อยเลยตามเลยกันไปอย่างนี้

แผนการปฏิรูปการศึกษาที่ทำทำกันมาเนี่ย

ทบทวนอย่างจริงจังกันเสียทีว่า
ได้ทำอย่างที่ได้วางแผนได้ทำอย่างที่
มีการพูดคุยกันมาช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ใหญ่คือว่าเราจะขับเคลื่อนจะผลักดันยังไง
ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้มากกว่านี้
คือถ้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง
แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงเพียงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อันนี้แย่แล้วล่ะครับ แย่แล้วล่ะ
วันนี้เนี่ยการปฏิรูปประเทศสามอย่าง
ที่ถ้าไปสำรวจดูแล้วคนไทยอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคืออะไรครับ
เขาอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจ
อันนี้ก็รู้รู้กันอยู่ว่าปัญหาคืออะไร
เขาอยากเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่าความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมในสังคมไทยเป็นยังไง
และสุดท้ายก็นี่แหละ การปฏิรูปการศึกษานี่แหละ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็ยังไม่เห็นว่ามันจะขับเคลื่อน
มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับทั้งสามเรื่องนี้
ทั้งสามเรื่องนี้เจ็ดปีที่ผ่านมา
ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น
ยังด๊อกแก๊กด๊อกแก๊กอยู่ทั้งสามเรื่องนั่นแหละครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้
ย้ำอีกทีนึงว่ารัฐบาลจะเอายังไง
นายกรัฐมนตรีจะเอายังไง
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะเอายังไง
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นประเด็นวันนี้ครับ

ครับอาจารย์สุภาพขอบคุณด้วยนะครับ
คิดภาพตามเลยอาการด๊อกแก๊กมันเป็นยังไง
ปฏิรูปการศึกษาไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะครับ

บอกว่าเด็กอาจจะหลุดจากระบบการศึกษาเพราะว่าเจอพิษของโควิดด้วย
โดยเฉพาะเด็กมัธยมปลายนะฮะ
เพราะว่าต้องหลุดจากระบบการศึกษาก่อนที่จะได้รับการศึกษาครบนะฮะ
เพราะว่าอาจจะต้องไปช่วยพ่อแม่ในการทำงาน